สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษจากทาง
ไทยรัฐทีวีน้อมถวายบังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
สำหรับในช่วงนี้คุณรัชพรชลาดลและดิฉันเขมสอนหนูขาว
รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ทางไทยรัฐทีวีจะนำเสนอรายการพิเศษต่อเนื่องตลอดทั้งวันในทุกๆวันนะคะ เรามีสารคดีพิเศษ
มีการบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม เป็นสิ่งที่เราได้เตรียมสำหรับการนำเสนอ
เพื่อถ่ายทอดให้ได้รู้ถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
ซึ่งเรามีทีมผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่และก็ติดบรรยากาศมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ธงทองที่จะมาร่วมบอกเล่า
ถ่ายทอดถึงเรื่องราวของพระราชพิธีพระบรมศพและได้มาถ่ายทอดเรื่องราวพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอย่างมากมายนะคะ
ซึ่งในเช้าวันนี้นะคะเราต้อนรับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อาจารย์คะหลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดรายการทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่ง ประเทศไทยนะคะครับ
อยากให้อาจารย์ได้บอกเล่าถึงพระราชพิธีพระบรมศพ นะคะครับ ผม กล่าวเสริมจากการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อครู่นี้นะครับ
เริ่มตั้งแต่เมื่อวันวานนี้มีพระราชพิธีสงฆ์พระบรมศพและ ได้เริ่มมีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลใน ช่วงเย็นช่วงค่ำต่อเนื่องกันไปนะครับ ค่ะ ค่ะ
นับตั้งแต่เมื่อวันวานก็จะมีการ สวดพระพิธรรม เป็นเวลากลางวันและกลางคืนต่อเนื่องกันทั้งหมดหนึ่งร้อยวันนะครับ
เช้าวันนี้เป็นเป็นเช้าเช้าวันแรกนะครับ ที่ว่าสวดพระอภิธรรมต่อเนื่องกันหนึ่งร้อยวันนี้ กล่าวให้เข้าใจง่ายนะครับ ค่ะ
จะมีการเว้น เฉพาะช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า
นอกจากนั้นแล้วก็ท่านคงได้ยินคำที่มีผู้ประกาศมีผู้ขานอยู่เสมอว่า
นอกจากมีการสวดพระพิธรรมแล้วมีการประโคมย่ำยาม
การประโคมย่ำยำนี่เป็นโบราณราชประเพณีตามพระเกียรติยศ
ก็จะมีการประชุมตามกำหนดเวลาทุกสามชั่วโมง
ยามหนึ่งมีกำหนดสามชั่วโมง ภาษาที่เราเคยพูดกันในสมัยโบราณ ค่ะ
ถ้าคนผู้ใหญ่หน่อยก็บอกว่าแทนที่เรียกเวลาเที่ยงคืนว่า ยี่สิบสี่ นาฬิกา
โบราณที่เราเรียกว่าสองยามหรือยัง
นะครับเพราะว่านั่นคือกำหนดเวลาว่ายามหนึ่งนั้นเริ่มที่ตอนตอนสามทุ่ม
ยามก็ไปอยู่ที่ตอนเที่ยงคืน คำว่ายามหนึ่งก็แปลว่าสามชั่วโมง ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการประโคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา
เมื่อกี้เราเห็นจากการ ถ่ายทอดไปแล้วนะครับ ค่ะ
ประเดี๋ยวก็จะมีการประโคมในเวลา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ค่ะ
และการประโคมยามสุดท้ายก็คือเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเวลาเที่ยงคืนนะครับ
ที่ว่าประโคมย่ำยามนี่เป็นกำหนดเวลาดังกล่าวเนี่ย
ถามว่าพระสวดพระธรรมเนี่ยสวดแต่เฉพาะเวลาประโคมย่ำยามหรือเปล่า
ตอบว่าไม่ใช่นะครับ สวด ตลอดเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงไปจนถึงเที่ยงคืนดังที่เรียนไปแล้ว ค่ะ
แต่คำว่าตลอดเวลานี้ก็อาจจะต้องเข้าใจว่าไม่ได้แปลว่าไม่หยุดพักเลยนะครับ
ดูเหมือนจะเป็นวัดจักรวรรดิราชาวาส สวด ค่ะ
เมื่อท่านสวดจบท่านแล้วก็อาจจะหยุดพักประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาที
ก็สลับไปเป็นพระอีกสำรับหนึ่ง
เข้าใจว่านี้เป็นวัดอนงคารามนะครับ
ก็จะสวดอีกอีกจบหนึ่งท่าน
แล้วก็เว้นวรรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แล้วอีกสำรับหนึ่งก็สวดสลับกลับไปมา
มีหยุดพักที่เป็นเป็นครู่ใหญ่ก็เฉพาะเวลารับพระราชทานฉัน
รับพระทานฉันเช้า รับพระทานฉันเพล
เพราะฉะนั้นก็พระที่ที่มามาสวดพระพิธรรมนี้ก็
ก็จะปันเวรกันรับพระทาน
ถวายพระทหารเช้าและพระทหารเพลตามตามลำดับ
ก็เป็นความเข้าใจของผมที่เคยเห็นจากแนวปฏิบัติที่ที่ผ่านมา
และเช้านี้ก็ก็ได้เห็นจากการถ่ายทอดแล้วนะครับว่า ค่ะ
ในช่วงเช้า แม้ในงานพระศพหรือพระบรมศพที่ผ่านมา
เช่นงานพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าอภัยมณี

สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
และพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
เจ้าฟ้ากะเรียนวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
พระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตน์ถ้าไม่ทรงติดพระราชกิจสำคัญอื่นใด
จะทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระดำเนินมา
ทรง ฟังพระอภิธรรมในช่วงเช้า และก็ทรงประเคนภัตตาหารเช้า ค่ะ ค่ะ

ก็นี่เป็นเป็นแนวปฏิบัติซึ่งจะเดินไปเวลาประมาณสัก
ไม่ใช่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยวันเต็มๆนะครับ ค่ะ
จนถึงเดือนเดือนมกราคมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็การสวดพระธรรมเนี่ยก็คงจะมีต่อเนื่องไปอย่างนี้
มีพี่น้องประชาชนสอบถามมาอยู่เหมือนกันนะครับค่ะ
พูดคุยกันว่ามีโอกาสที่ทุกคนจะไปเฝ้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพได้เมื่อไรอย่างไร
ก็กลับเรียนว่าคงต้องติดตามประกาศด้วยการชี้แจงจากสำนักพระราชวังนะครับค่ะ
แนวปฏิบัติที่ผ่านมาผมเรียนว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
เจ้าที่สำนักพระราชวังต้องตระเตรียมอะไร พร้อมกับหน่วยงานทั้งหลายอีกมากครับผม
เพื่อเตรียมพร้อมในการที่อำนวยความสะดวกแล้วก็จัดระเบียบในการปฏิบัติ

ลองนึกดูว่าจากจากตัวอย่างประสบการณ์เมื่อครั้งงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินีเป็นต้นเมื่อ
เมื่อประมาณ เกือบยี่สิบปีมาแล้วนะครับ ค่ะ

เมื่อเมื่อแจ้งข่าวว่าประชาชนสามารถจะไปถวายบังคมพระบรมศพได้แล้วเนี่ย
จะมีผู้คนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดจำนวนมาก
ที่มีหัวใจตรงกันอยากจะไปถวายบังคมนะครับ
หลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดตั้งแต่ตั้งแต่กลางดึก
หรือบางทีตั้งแต่เย็นข้ามคืนมา เหมารถกันมามาถึง สนามหลวงนะครับ
อาจจะเวลาตีสี่ตีห้า ได้มีองค์กรเอกชน องค์กรสาธารณกุศลหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แห่งนะครับ ค่ะ

คนละไม้คนละมือไปตั้งโรงทานสำหรับหาอาหารหาน้ำให้ได้รับประทาน
เรื่องของสุขาภิบาลห้องน้ำทางกรุงเทพมหานคร
บางทีก็มีเอกชนสมทบด้วยนะครับ
เจ้าที่ตำรวจการอำนวยความสะดวกในการจัดการจราจรที่จอดรถ
ความปลอดภัยมาตอนกลางคืนนะครับ ค่ะ
การเดินทางตลอดเส้นทางด้วยนะ
สิ่งเหล่านี้ต้องต้องมีการปฏิบัติเมื่อเข้าไปในกำแพงพระบรมราชวังแล้ว
การอำนวยความสะดวกก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักพระราชวัง
การเตรียมทีมแพทย์หลวงที่อยู่ประจำคนมามากในเวลาอากาศร้อนตอนตอนบ่าย
อาจจะอาจจะมีใครเป็นลมนะครับ
ผู้สูงอายุอาจจะอาจจะเพลียมาจากการเดินทาง ค่ะ
การจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ
จัดกางร่มเป็นแนวเป็นแถวจากที่พักคอยที่เป็นประรำหรือเต็นท์อยู่ด้านหน้า
เพื่อที่จะมีโอกาสขึ้นไปถวายบังคมพระบรมศพข้างข้างบนพระมหาปราสาท
สิ่งเหล่านี้จากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นมานะครับแล้วต้องมีการเตรียมการ ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าในเวลาที่มีความพร้อมแล้วซึ่งไม่เนิ่นนานนัก
คงจะมีการแจ้งข่าวจากทางสำนักพระราชวังเพื่อทุกท่านจะได้ได้ได้เดินทางมาถวายบังคม
ในระหว่างนี้ก็ต้องติดตามข่าวไปนะครับ ค่ะ
จากการรับชมการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
เราได้เห็นพระราชอาสน์สององค์นะคะที่มีการคลุมผ้าเยระบับอยู่ด้วยครับ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงตรงนี้นิดนึงค่ะ ครับผม
เนื่องจากในเวลานี้ แม้สิ้นรัชกาลที่ที่เราเกิดและเติบโตมาในแผ่นดินของท่านแล้วนะครับ
โดยพระราชบัณฑูรในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งทรงเป็นพระราชทายาทนะครับ ค่ะ
ได้มีพระราชประสงค์ที่ อยากจะทรงปฏิบัติสนองพระเดชพระคุณในฐานะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน
เพราะเช่นนั้นผมจึง มีความเข้าใจว่าพระราชอาสน์สององค์ที่ทอดพระทอดอยู่แล้วก็มีผ้าเยรบับปิดคลุมอยู่นั้น